เพราะว่ามีหญิงสาวชาวมงค์เขาร้องเรียนเข้ามาในรายการเรา

ไม่รู้ว่ารายการเราจะสนใจปัญหาความทุกข์ของเขาหรือเปล่า

ปรากฏว่ารายการเราหยิบยกมาเป็นประเด็นสำคัญ
ประเด็นต่อเนื่องและคุณผู้ชมให้ความสนใจประเด็นนี้เยอะนะครับ
กรณีของหญิงสาวเผ่ามงค์ที่ถูกผู้ชายฉุดเพื่อไปเป็นภรรยา
ค่านิยมวัฒนธรรมประเพณีแบบเดิม
ต้องบอกว่าในอดีต ในอดีตนะไม่ผิดกฎนะครับไม่ผิดวัฒนธรรม
แต่ปัจจุบันผู้หญิงเขาบอกว่ามีสิทธิมีข้อเรียกร้องต่าง

เราจึงนำเสนอเรื่องราวนี้ต่อเนื่อง
เพราะว่าผู้หญิงชาวเขาเผ่ามงค์เขาเรียกร้อง
ให้มีการยุติการฉุดเพื่อไปเป็นภรรยา
วันนี้เสนอตอนที่ชื่อว่าฉุดกระชากชีวิตครับ
เออ
อยากหายปกติค่ะ แล้วอยากเรียนต่อ
แต่เรื่องการฉุดนี่หนูไม่อยากให้มีอีกแล้วค่ะ
เสียงสะท้อนของส้มนามสมมุติ
ที่ไม่ต้องการให้มีค่านิยมการฉุดอีกต่อไป
หลังจากเธอตกเป็นเหยื่อของการฉุด
ก่อนที่จะถูกทำร้ายร่างกายจากผู้ชายต่างหมู่บ้าน

จนวันนี้ส้มต้องกลายเป็นคนพิการ
เนื่องจากแม่ของเธอไปรับตัวเธอกลับมา
ทำให้ผู้ชายคนดังกล่าวไม่พอใจ
และตามมายิงเธอถึงหน้าบ้าน
เอนามสมมุติพี่ชายส้มเล่าว่า
ส้มไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกของครอบครัวที่โดนฉุด
แต่ก่อนหน้านี้ยังมีแม่น้าสาว
และน้องสาวคนรองก็เคยโดนฉุดเช่นกัน
แต่โชคดีที่ทั้งหมดได้แต่งงานตามประเพณี
เนื่องจากชาวเขาเผ่ามุ้งนิยมแต่งงานโดยการฉุด
โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่ไม่เต็มใจ
การฉุดนี่ผมไม่รู้ว่าคนเขามองไงนะ
เขาอาจจะมองเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ง่าย
สำหรับผมเนี่ยคือ ผมผมไม่รู้เหมือนกันคือแม่ผมเนี่ย

แล้วพอมาอาผมที่เป็นพี่สาวของแม่ก็โดนฉุดอีกทีนึง
พอมาน้องสาวคนโตผมก็โดนฉุด
พอน้องสาวคนเล็กคนนี้ก็โดนฉุดอีก
แล้วผมแบบผมรู้สึกว่าคนรอบตัวผมมันมาเจอแบบนี้
แล้วเรามองผมมองในมุมของผู้หญิงไปเนาะผมรู้สึกมันไม่ดีเนาะ
ผมอยากจะให้แบบยกเลิกไปเลยคือไม่ต้องมีอาการฉุด
รักก็ไม่ต้องฉุดไม่รักก็ยิ่งไม่ต้องฉุดใหญ่เลย
ถ้ารักกันมาคุยกับพ่อกับแม่ดีกว่าผมคิดแบบนี้

นอกจากนี้ทรง
พุทธวงผัน ปลัดอำเภอเขาค้อ
ได้เดินทางมาเยี่ยมส้มและครอบครัว
พร้อมรับปากว่าจะกลับไปรายงานต่อผู้บังคับบัญชา
ให้ทราบถึงความเดือดร้อนของส้ม
โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางไปหาหมอ
เรามาดูแล้วสภาพพื้นที่ของผู้ ผู้ที่เดือดร้อนนะครับ
ก็ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาคือเขาปัญหาในการเดินทางที่ไปหาหมอใช่ไหมครับ
เราก็ วันนี้ก็เดี๋ยวจะกลับไปรายงานผู้บังคับบัญชานะครับ
แล้วก็รายงานทาง ท่านผู้ว่าให้ความช่วยเหลือ
สุธินศักดิ์เจริญชัยกุลผู้ใหญ่บ้านห้วยน้ำขาวยอมรับว่า
ฉุดโดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่เต็มใจมาเป็นพันรยา
เป็นค่านิยมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
แต่เมื่อวิวัฒนาการเปลี่ยนไปและมีการศึกษามากขึ้น
ทำให้ค่านิยมเช่นนี้ลดน้อยลง
แต่ก็ยังคงเหลืออยู่ในพื้นที่ที่ธุรกันดาล
อาจจะอยู่นอกอาจจะมีบ้าง
แต่มันก็ก็ถือว่ายังยังเป็นความเชื่อของกลุ่มชนเผ่าอยู่

แม้สุธินจะเป็นผู้ชายชาวเขาเผ่ามงค์
แต่ก็มองว่าควรยกเลิกค่านิยมการฉุดไปอย่างถาวร

ทั้งผู้ชายและผู้หญิงชาวเขาเผ่ามงค์
ต่างมีสิทธิเท่าเทียมกัน
เช่นเดียวกับบรรยงลีปรีชาบอกว่า

เขาไม่ต้องการให้ใครมากดขี่ข่มเหงจิตใจลูกสาวของเขา
จึงเห็นว่าควรยกเลิกค่านิยมการฉุดออกไปจากชาวเขาเผ่ามงค์
ควรจะยกเลิกครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย
ผมก็มีลูกสาวด้วยครับ
ผมก็ไม่อยากให้ มีบุคคลอื่นๆที่เข้ามา กดขี่
ในเรื่องของจิตใจใช่ไหมฮะ ก็
ก็อยากจะให้ยกเลิกตรงนี้ไป
ถ้ารักกันชอบกันจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็คือ เขาเป็นผู้เลือกเองครับ
น่าจะ ยกเลิกไป
เพราะว่ามันไหนก็มีกฎหมายรองรับกับสังคมภายนอกที่เราน่าจะอิงได้
เราก็ไม่น่าจะเลียนแบบเหมือน ปู่ย่าตายายอย่างแต่ก่อนนะครับ
และนี่ก็คือเสียงของชาวเขาเผ่ามงค์ที่ไม่เห็นด้วยกับค่านิยมการฉุด
พร้อมความหวังให้การฉุดไม่เป็นค่านิยมของชาวเขาเผ่าม้งอีกต่อไป
ไทยรัฐทีวี รายงาน